เริ่มต้นด้วยประโยคนี้ก็แล้วกันนะคะ

แทบจะเป็นดารานางเอกท่านหนึ่งไปแล้วจ้ะ

นักร้องลูกทุ่งสาวในบ้านเราเนี่ยสวยด้วย

เล่นละครบอกเลยว่าปังปังเปรี้ยงดังทุกเรื่องคุณผู้ชมค่ะ

คนแรกต้องยกให้กับลูกทุ่งสาวดอกย่าในป่าปูนพี่ตายอรไทยค่ะ
อาชีพนักร้องก็ประสบความสำเร็จ

นี่ธรรมดาที่ไหนพี่ตายของเรา
ส่วนงานละครค่ะก็ปังไม่แพ้กันค่ะ
พี่ตายคือนักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่มีผลงานแสดงละครแบบต่อเนื่องเลย
แล้วก็คว้าบทนางเอกมาแล้วถึงสามเรื่อง
ซึ่งเรื่องล่าสุดนะคะเพิ่งจะลงจอแบบสดร้อนเลย
แถมยังท้าทายสุดด้วยกับการรับบทบู๊เป็นครั้งแรกในชีวิต

เรื่องนี้ก็ปังไม่ไหวนะจ๊ะ
ยืนหนึ่งในใจแฟนละครไปเลยจ้านี่มีปากแดงด้วยนะคะโอ้เซ็กซี่
ไม่ว่าจะเป็นบทบาทนักร้องหรือว่านักแสดงนะ
พี่ตายเนี่ยก็ได้พิสูจน์ฝีมือมาแล้วค่ะ

พ่วงตำแหน่งนางเอกเจ้าบทบาทไปด้วยแล้วกัน

อีกหนึ่งสาวยกให้กับเหน่อมหาเสน่ห์ละกัน

คนนี้เนี่ยไม่ต้องถามกันเลยนะคะเรื่องผลงานการแสดง
เพราะว่าเธอเนี่ยแจ้งเกิดในวงการจากภาพยนตร์ค่ะ
กับการรับบทเป็นราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์

เป็นนักร้องลูกทุ่งสาวจนโด่ดีโด่งโด่งดังมาจนทุกวันนี้

ก็ไม่เคยหายไปจากหน้าจอเลยนะคะ
ยังได้รับบทเป็นนางเอกในละครค่ะ
ประกบกับพระเอกมากฝีมือเพียบเลย

มีผลงานแสดงทั้งละครแล้วก็ซีรีส์เนี่ย

และล่าสุดกำลังจะลงละครนะคะ
ประชันกับนักร้องสาวต่างค่าย

นักร้องสาวลูกทุ่งเสียงดีที่แจ้งเกิดจากเวทีประกวด
น้องไข่มุกรุ่งรัฐคนนี้สวยคนนี้ให้เป็นเลยนะคะ
นางเอกเนี่ยก็อีกหนึ่งสาวละกันที่ได้มีโอกาสเป็นแสดงฝีมือในฐานะนักแสดงนะคะ
แล้วก็สามารถคว้าบทนางเอกค่ะให้ทดสอบความสามารถด้วย
ไข่มุกเนี่ยเพิ่งได้ประเดิมงานละครครั้งแรกเมื่อปี สองพัน
บทบาทเด็กสาวสู้ชีวิตค่ะในละครเสียงเอื้อนสะเทือนดาวโอ้โหสุดยอดเลย

งานแรกก็สอบผ่านเลยสำหรับเรื่องนี้นะคะสำหรับน้องไข่มุกด้วย
เสียงตอบรับจากแฟนท่วมท้นเลย
ก่อนจะได้มาสวมบทบาทนางเอกอีกครั้ง

นอกจากจะได้เห็นพัฒนาการทางด้านการแสดงแล้ว
ก็ยังได้ฟังเสียงหวานของน้องไข่มุกด้วย
เรียกเลยว่าแฟนคุ้มค่านะ
ได้ดูการแสดงด้วยแล้วก็ได้ฟังเสียงเพราะด้วยนะคะ
จากเหล่าศิลปินลูกทุ่งเรา
ใช่นะคะเรียกว่าความสามารถเนี่ยครบเครื่อง